เรื่องนี้ประเด็นเรื่องแก๊งเงินกู้นอกระบบ มีความ มาแล้ว
คืบหน้าหลังจากที่ที่โคราชมีแก๊งเหล่านี้มาโปรย
คือคลิปตอนที่เขามาโปรยนามบัตรนะคะไม่รอดนะคะ
แก๊งนี้ถูกตำรวจเรียกสอบปากคำแล้วก็สั่งปรับแล้วค่ะ
รถกระบะคันนี้ ขับไปด้วยแล้วก็โปรยนามบัตรกู้เงินด่วนไปตลอดทางเลยค่ะ
ยาวไปตั้งแต่บริเวณในชุมชนถนนโคกสูงถนนทางรถไฟ
ถนนเส้นเทศบาลถนนนิเวศรัฐแล้วก็บริเวณตลาด
ในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาคือโปรยไปทั่วแบบนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสิบโมงเช้าสิบแปดกุมภาพันธ์นะคะ
เขาบอกว่าตอนแรกก็โปรยทีละใบทีละใบไปมาโปรยทั้งปึกเลย
กระดาษนี้ปิวว่อนไปเต็มถนนไปหมดเลยค่ะคงกลัวโปรยไม่หมดอะนะคะ
จ้างรับจ้างมาชาวบ้านที่พบเห็นเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ทำแบบนี้มันสกปรกมันมาโปรยอยู่เนี่ย
กลายเป็นเศษขยะปลิวอยู่บนถนนแล้วมันไปอาจจะอันตรายกับรถคัน
ที่เขาขับตามมาก็ได้เนี่ยนะคะและถนนสาธารณะมันไม่ใช่ถังขยะ
จะเอามาโปรยเล่นแบบนี้ได้ยังไง เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีโทรไปสอบถาม
นายเดชากิติวิทยานันท์ค่ะบอกว่าการกระทำแบบนี้ผิดแน่นอน
ตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า โทษปรับเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาท
นอกจากนี้ค่ะนอกจากความผิดเรื่องพรบรักษาความสะอาดแล้วเนี่ย
ยังมีความผิดฐานปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยอีกด้วยนะคะ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดวันนี้เนี่ย
ตำรวจเรียกมาแล้วตัวของผู้ขับรถยนต์กระบะคันนี้มาสอบปากคำที่สภ.บัวใหญ่
โดยพนักงานสอบสวนทำการเปรียบเทียบปรับตามข้อหาพรบรักษาความสะอาดเนี่ย หนึ่งพัน บาท
ส่วนกรณีเรื่องการปล่อยเงินกู้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะถ้าพบว่ามีการเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนด
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเดี๋ยวก็ต้องคือต้องมีรวบรวมพยานหลักฐานด้วยนะคะ
หลักฐานเรื่องของการปล่อยกู้ที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดด้วยนะคะ